ฉันคิดว่าฉันโดนสิงนะคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ควันหลงกรี๊ดหนักมากเลยค่ะ
น้องเจ้านาย and ครอบครัว and family นะคะ
ก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับแฟนคลับเลยค่ะ
นี่ไงนี่คือหน้าตาสะพ้ายมโนถูกไหม

ไม่ได้แค่สะพ้ายมโนมโนเรื่องอื่นด้วยค่ะคุณนะคะ
อ้าวคุณกลับมาที่เจ้านาย
โดยงานนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะที่สนับสนุนให้ซิงเกิลแรกของน้องเจ้านายก็ชื่อว่าเพลงคนละชั้นนะคะ
ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นเลยนะทั้งกระแสความนิยมนะโอ้สุดๆไปเลย
บรรยากาศในงานบอกเลยนะคะว่าทันทีที่เจ้านายปรากฏตัวเพลงคนละชั้นนะ
เสียงกรี๊ดคุณน้อยกว่าฉันเมื่อกี้อีกนะคะอ๋อเหล่าแฟนคลับพุ่งปี๊ดนับนับดูแล้ว
ลองใช้เครื่องคำนวณเลย แปดสิบห้า เดซิเบล เขาบอกว่าอย่างนั้นเลยนะคะ
จะได้ยินเสียงเพลง นี่ไง
อะ have fun have fun
ว่าเหมือนคุณพ่อเขาไหมเป๊ะอะอย่างกับโครนนิ่งกันมา
สมัยคุณพ่ออ๋ออันนี้ดูดิ เออนะคะทั้งบุคลิกอะไรแม่มันช่างเร้าใจ
ที่สำคัญเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเสยผมแค่
คือการฟีเจอร์ริ่งของเจ้านายกับคุณพ่อเจสุดหล่อนี่แหละค่ะ
ในเพลงฝากเลี้ยงที่เรียกเสียงบอกเลยกรี๊ดสนั่นจริง

แม่คู่แพ้พ่อลูกนี่เขาโดดกันมันจริงเลยนะคะ
เจเนี่ยโดดแบบนี้ไม่แคร์อายุเลยนะจ๊ะ

ว่าโดดในคอนเสิร์ตบ่อยยังฟิตเปรี้ยอยู่ไม่แพ้คุณลูกเลยนะคะคุณพี่เจค่ะ
โดยหลังจากจบกิจกรรมบนเวทีแล้วนะคะทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกค่ะ
ก็ได้ลงมาให้สัมภาษณ์กับพี่ซี่สื่อมวลชนด้วย
ซึ่งนอกจากจะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วนะคะ
คุณพ่อเจค่ะยังฝากให้ติดตามผลงานเจ้านายนี่นะ
ระหว่างที่ลูกชายบินกลับไปเรียนที่ต่อที่อังกฤษนะคะ

ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ

แต่ว่าเขาก็ต้อนรับเราอย่างดี

แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาอายุสิบหกอะครับ
พอใจมากพอใจมากพอใจจริง
ช่วงเจ้านายไม่อยู่ในช่วง กันยา
มาพฤศจิกาเราจะเปิด อี พี ต่อไอ้สิบสองตอนต่อ
และจะมีอะไรพิเศษออกมาอีก
เป็นซิงเกิ้ลคนละชั้นที่จะออกมาเป็นแนวรีมิกซ์
เออนี่แหละค่ะต้องรอติดตามผลงานแน่เลย
พลอยพิมรจิตจ้าเก็บอาการนิดนึงจ้ะ
น้องแค่อายุสิบหกนะคะเดี๋ยวต้องบินเรียนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
ไม่เป็นไรค่ะรอได้ดิฉันเชื่อว่านอกจากดิฉันแล้ว
บรรดาสะพ้ายมโนบรรดาแฟนคลับก็รอได้เช่นกันนะคะ
มาครั้งหน้าเนี่ยอาจจะแซ่บกว่าเดิมใครจะไปรู้ว่าคุณ